ดาวค่ะนักเรียนหญิงชั้นมหกที่กาญจนบุรี
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านญาติของเพื่อนผู้ชายคนนึงที่ก่อนหน้านี้ไปดื่มกินสังสรรค์ด้วยกัน
เรื่องนี้ยังต้องขยายผลต่อเพิ่มเติมนะคะ
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าครอบครัวของน้องดาวผู้เสียชีวิตเนี่ย
สงสัยว่าน้องดาวถูกล่อลวงออกมาจากบ้านแล้วก็โดนมอมเหล้ามอมยาหรือเปล่า
จนถึงขั้นเสียชีวิตตำรวจได้มีการเรียกตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ร่วมดื่มกินกับน้องดาวก่อนที่น้องจะเสียชีวิต
ไปสอบปากคำครบทุกคนแล้วคนในกลุ่มเขาอ้างว่าน้องดาวเนี่ย
ดื่มเหล้าและเสพยาเสพติดเขาอ้างแบบนี้นะคะ จนน้องดาวเมามากแล้วน้องดาวก็บอกว่าอยากนอนพัก อืมครับ
ในพัฒน์ ที่ร่วมล้อมวงดื่มกันด้วยเนี่ยอาสาขี่รถจักรยานยนต์พาน้องดาวไปนอน
น้องดาวก็สอนพาน้องดาวไปบ้านยายของตัวเองครับนี่คือบ้านยายนะคะบ้านที่พบศพน้องดาว
แล้วในพัฒน์อ้างว่าให้น้องดาวอะนอนในห้องคนเดียว ตื่นเช้ามาเห็นว่าน้องดาวเสียชีวิตเลยปั๊มหัวใจ
แล้วก็เอาน้องดาวออกมาจากห้องนอนมาวางไว้ที่จุดที่พบศพก็คือด้านนอก
สภาพศพน้องดาวคือเลือดออกปากออกจมูกแล้วก็มีเลือดเต็มเลยที่หน้าอก
ไปไปมามาสอบปากคำในพัฒน์อีกรอบหนึ่งไม่ได้สอบแค่ครั้งเดียว
ในพัฒน์ เพิ่งให้ข้อมูลเพิ่มที่เล่าไปเมื่อวาน ยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กับน้องดาว
เพราะไปพบถุงยางอนามัยใช้แล้วที่บ้านหลังที่พบศพน้องดาว
แต่ประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มเหล้าการเสพยาเสพติด
เพราะว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊กแชร์ภาพในเฟซบุ๊คของเฟซบุ๊กน้องดาว
เกี่ยวกับภาพในเรื่องของยาเสพติดด้วยเดี๋ยวค่อยไล่ไปทีละประเด็น
เพราะมีอีกหนึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มร่วมดื่มกินกันก่อนที่น้องดาวจะถูกพบเป็นศพเสียชีวิตนะคะ
อันนี้คือในพัฒน์นะคะตอนนี้ยังไม่เจอตัวในพัฒน์นะคะ
คือในพัฒน์ไปให้ปากคำกับตำรวจสองรอบแล้วด้วยนะคะผู้ปกครองของในพัฒน์ด้วยนะคะ
แต่มีอีกคนนึงที่ชื่อว่าในทีค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องของในพัฒน์แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ทีมข่าวเราไปที่บ้านของในทีไปเจอแม่ของในที
แม่ของในทีบอกว่าคือก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นข่าวแรก มีข่าวว่าในทีเป็นแฟนกับน้องดาวผู้เสียชีวิต
แม่บอกว่าไม่จริง ในคืนที่เขาไปร่วมไปดื่มไปกินกันเนี่ยเป็นวันแรกที่ลูกแม่เจอกับน้องดาว
ตั้งแต่เกิดเรื่องนี้ ในทีก็บอกแม่ว่าไม่เกี่ยวเลยไม่รู้ไม่รู้เรื่องการเสียชีวิตของน้องดาว
แม่เองก็ไปแสดงความเสียใจกับพ่อของน้องดาวแล้วด้วย

น้องไม่ได้เครียดอะไรอะค่ะ อ๋อ ตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านไหม อยู่ค่ะ แต่เราไม่สามารถที่

อีกคนนึงค่ะในเต๋าก็อยู่ในกลุ่มด้วยนะคะ
ก่อนที่น้องดาวจะเสียชีวิตนะคะครับ
ก็ร่วมดื่มร่วมล้อมวงกินกันอยู่เนี่ยเนี่ยนะคะ

เต๋าบ้านแบบปิดเงียบเลยค่ะไม่ให้ข้อมูลอะไรนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ในเต๋านี่แหละเป็นคนให้ข้อมูลว่าน้องดาวเมา
เพราะเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งปริมาณมาก
ทุกคนที่ล้อมวงกันอยู่ตกใจ
และดาวเอ่ยปากว่าพาไปนอนหน่อยอยากพักผ่อนให้ในพัฒน์ไปส่ง
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีอาการช็อกหรือหมดสติอะไร
ในพัฒน์ก็เลยอาสาขี่รถจักรยานยนต์พาน้องดาวไปที่บ้านยาย

หลังจากนั้นคนในกลุ่มเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ก็รู้แค่ว่าในพัฒน์ขี่รถจักรยานยนต์พาน้องดาวไปบ้านยาย
ก่อนหน้านี้ในเต๋ายืนยันว่าคนในวงเล่าไม่รู้ไม่เห็น
แล้วก็ไม่ได้มีใครไปทำอะไรไม่ได้มีลักษณะของการขืนใจรุมโทรมน้องดาวเลย ครับ
ทีมข่าวไปคุยกับคุณพ่อของน้องดาวนะคะ
ถามหลายประเด็นเลยค่ะประเด็นแรก
ก็คือประเด็นที่ในพัฒน์ไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องดาวเป็นคนแรกที่พบศพ
แล้วก็เป็นคนที่ยอมรับว่ามีเพศสัมพันธ์กับน้องดาวก่อนน้องดาวจะเสียชีวิต
พ่อบอกว่าตกใจมากตกใจจริง
พ่อบอกโอ้โหเหมือนกับที่ทางบ้านคิดไว้เลยว่าลูกสาวต้องโดนกระทำอะไรสักอย่าง

คำถามที่สองทีมข่าวของเราก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของเฟซบุ๊คของน้องดาว
ว่ามีการโพสต์ภาพลักษณะของเหมือนกับภาพคนเสพยาเสพติดหรือข้อความลักษณะคล้ายแบบนั้น
เรื่องนี้พ่อตอบว่าพ่อไม่รู้
เพราะทุกครั้งที่ลูกไปกับเพื่อนก็ตามภาษาวัยรุ่น
น้องดาวก็ดูแลตัวเองได้กลับมาบ้านได้ไม่มีปัญหาอะไร

ญาติของหนึ่งในกลุ่มฝ่ายชายมาคุยกับพ่อ
เรื่องของการให้ความช่วยเหลือแต่พ่อบอกว่าพ่อยังไม่พร้อมค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหมเราเราไม่เราไม่เชื่อหรอกว่าจะไปนอน ตายแบบง่ายๆอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก นี่แหละพอมาได้ข่าวว่าเออไปข่มขืนแล้วเอามาอำพรางอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เป็นไปตามที่เราคิดเอาไว้นะ
ผมว่าเขาจะต้องไปเป็นอะไรมาแล้วพวกนี้พามาอีกบ้านหลังหนึ่งอะไรอย่างนี้
อย่างที่เขาออกข่าวแหละผมก็ตามที่ข่าวเขาแหละ
เป๊ะเลยแหละ ใช่แน่นอนมันต้องมีอะไรกันมาก่อน
หรือว่ามันเอาเข้ามาอีกบ้านนึงพอผู้หญิงเสียชีวิต
มันก็ต้องเอาออกมาไว้ข้างนอกเหมือนแบบกลัวความผิดหรือว่าอะไรอย่างนี้

ใช่ ใช่ไหม ใช่ อืม
ทำไมไม่ไม่พามาส่งที่บ้านคือเจตนาเขาคืออะไร
ใช่นี่แหละก็อยากจะทราบสาเหตุ
ตรงเนี้ยว่าเออ หรือว่าน้องเป็นอะไรแล้วทำไมไม่พาน้องมาที่บ้านทั้งๆที่ก็มารับที่บ้าน ก็รู้บ้านอยู่แล้วทำไมไม่มาส่ง ไม่งั้นก็เอาไปส่งโรงพยาบาลถ้าน้องเป็นอะไร ใช่ไหม อืม ค่ะ อืม ใช่
เอาไปเข้าไปส่งโรงพยาบาลเราก็จะไม่ค่อยติดใจอะไรมากมาย แต่นี้ไปปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะมัน ใครก็รับไม่ได้คนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกไปนอนตายอยู่อย่างนั้นใครจะรับได้อะ เราก็ไม่คิดแล้วว่ามันจะมาเกิดแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าลูกเราออกไปแล้วเราจะไปทำอะไรเราไม่รู้แล้ว เราไม่รู้เลย
ฝันไหมแม่ฝันไหม มีแต่คนอื่น เป็นเพื่อนเหรอแต่แต่ถ้ามาหาพ่อกับแม่ยังนะ ยัง
ไม่มาให้เห็นให้รู้สึก ใช่
ทางบ้านก็บอกว่าคือน้องดาวเป็นคนร่าเริงอะค่ะก็เป็นคนเที่ยวเล่นปาร์ตี้สนุกสนานกับเพื่อนนั่นแหละ
แต่ทีนี้ค่ะวันนี้ที่มันเป็นประเด็นแล้วก็คนก็แชร์ประเด็นนี้ในโลกโซเชียลกันเยอะนะคะเกี่ยวกับข่าวนี้
เกี่ยวกับเรื่องของเฟซบุ๊คของน้องดาวผู้เสียชีวิตนะคะว่ามีการโพสต์ภาพลักษณะของการปาร์ตี้หรือว่าคำพูดลักษณะของการปาร์ตี้อยู่บ่อย
สิบพฤศจิกายนปีที่แล้วช่วงประมาณเที่ยงคืนสี่สิบเอ็ดนาทีสดผ่าน เฟซบุ๊ก ตอนอยู่ในปาร์ตี้วันเกิดมีเพื่อนผู้หญิง สิบถึงสิบห้า คนได้อะค่ะ
ปีนี้ สิบสอง มกราคม ช่วง ห้าทุ่มสี่สิบแปด นาทีก็สดผ่าน เฟซบุ๊ก บรรยากาศคล้ายๆกับปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนเหมือนกัน

วันที่หกเมษายนโพสต์ข้อความ เกี่ยวกับเหมือนกับคิดถึงความบ้าของพี่สาวตัวเองแฮชแท็กขวัญใจด่านตรวจ

แปด เมษายนแชร์ภาพค่ะอันนี้เป็นการแชร์ภาพจากเพจเป็นภาพของผู้หญิงลักษณะท่าทางคล้ายเสพยาเสพติดนะคะ
พฤษภาคมช่วงประมาณเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีโพสต์ข้อความนะคะ

ลักษณะที่ว่าเป็นไงล่ะดื้อดีนัก เนี่ยไม่เคยรักตัวเองใครพูดไม่ฟังเป็นไงเกือบตายเลยแต่เพื่อนอะมาแสดงความคิดเห็น

ว่าบ้าจุดมากไง

น้องก็ตอบว่าเลิกแล้วจริง

บ่ายวันเดียวกันก็แชร์ภาพจากเพจเพจหนึ่งเป็นภาพผู้หญิงลักษณะคล้ายกำลังเสพยาเสพติดนะคะ

ที่มีข้อความคำว่าเติมตลอดปอดวิเศษลักษณะประมาณนี้ค่ะอันนี้คือประเด็นที่คนพูดถึงเกี่ยวกับคดีนี้กันณวันนี้นะคะ

ทีมข่าวก็มีโอกาสไปเจอกับเพื่อนของน้องดาวอะค่ะที่เรียนชั้นม หกด้วยกัน

เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนฝันถึงน้องดาว
น้องดาวมาหาในชุดนักเรียนแต่มา

มาดีนะคะมาแบบสวยยิ้มแล้วก็มาหัวเราะให้ ครับ แปลกใจไหมว่าทำไมดาวเลือกที่จะมาหาเรา ก็แปลกใจ
เพื่อนคนอื่นเล่าให้ฟังว่าดาวเดินมาใต้ตึกที่โรงเรียนใส่ชุดนักเรียนมาแล้วก็ปล่อยผมมา
ก็เดินส่วนกันก็ยิ้มให้เพื่อนคนนั้น
อืมเหมือนกัน อืม ค่ะ

ดาวมาหาเพื่อนกี่คนแล้วที่ใส่ชุดนักเรียนมาเหมือนกันอะประมาณเท่าที่เท่าที่คุย

แต่เพื่อนคนนั้นก็แบบยังไม่สนิทกันเท่าไหร่ค่ะเป็นเพื่อนแบบตั้งห้อง

ค่ะสำหรับหนูนะคะหนูแบบเชื่อว่าอาจจะถูกโดนมอมแล้วก็แบบถูกกระทำด้วย

ทางตำรวจสพท่าม่วงบอกว่าเบื้องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรกับใครนะคะ
ต้องรอสอบปากคำพยานเพิ่มแล้วก็ต้องรอตรวจพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องดูกรณีในพัฒน์นะคะที่สุดท้าย
ยอมรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่ามีเพศสัมพันธ์กับน้องดาวจริงๆเนี่ยว่ามันเข้าข่ายข้อหาข่มขืนหรือเปล่า โดยเฉพาะในสภาวะที่เขาไม่สามารถขัดขืนได้นะคือพวกนี้
จะเหมือนกับหลายๆคดี ถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่จนก็จะไม่ไม่รับสารภาพ นะพอเจอหลักฐานนู่นนี่นั่นถึงค่อยๆบอกมาค่อยๆบอกมา ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนแรกไม่บอกก็ไปเจอถุงยางอนามัยถึงจะยอมรับสารภาพนะคะ